ติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องการคัดเลือกสัญหาสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ขณะที่ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
วันนี้แนะนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้รับฟังความเห็นที่แตกต่างอย่างเป็นมิตร
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
นายกก็เห็นว่าฝ่ายค้านเขาเห็นต่าง แต่เห็นต่างอย่างมิตร
เราก็เห็นต่างจากเขาอย่างมิตร ใครๆก็ได้
แต่ว่าอย่าเห็นต่างเป็นศัตรูกัน อันนั้นไม่มีประโยชน์
ก็ขอให้คิดไว้ว่า ความเห็นต่างนี้ต้องมี แต่มี มีอย่างมิตร
คำแนะนำของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
มอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ระหว่างนำคณะรัฐมนตรีและผบเหล่าทัพ
อวยพรเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ขอให้นายกเป็นตัวอย่างในการรับฟังความเห็นที่แตกต่างอย่างเป็นมิตร
ซึ่งเจ้าตัวตอบกลับไปว่าตนเองอยากเป็นมิตรกับทุกคน
ไม่เคยมองใครเป็นศัตรู
เช่นเดียวกับฝากฝั่งการเมืองขานรับคำแนะนำนี้เช่นกัน
โดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทยบอกว่า
นักการเมืองไม่เคยมองความเห็นต่างเป็นความแตกแยก
และยังไม่สายหากพลเอกประยุทธ์จะทำตามคำพูดของป๋าเปรม
ขณะที่ความเคลื่อนไหวอื่นพรรคประชาธิปัตย์
ประกาศรายชื่อว่าที่ผู้สมัครสอสอ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบ เขต
และภาคกลาง เก้าสิบสอง เขตครบเป็นพรรคแรก
โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนใหญ่ล้วนเป็นอดีตสสเดิมทั้งสิ้น
เช่นเขตเลือกตั้งที่เจ็ดส่งนายคณวัฒน์จันทรลาวัลย์หรือหมอเอก
เขตเลือกตั้งที่สิบสามส่งนายพระฤทธิวัชรสินหรือไอติม
เขตเลือกตั้งที่เก้าหลักสี่จตุจักร
ส่งพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้ม
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ด้านพรรคพลังท้องถิ่นไทยเลือกโรงแรมใจกลางกรุงจัดงานระดมทุน
โดยขายโต๊ะจีนได้เงินเข้าพักกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท
นายชัชวานคงอุดมหัวหน้าพักเปิดใจ
ไม่เคยคิดเข้าสู่สนามการเมือง
จนกระทั่งเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองไม่จบไม่สิ้น
ประกอบกับฝันเห็นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมท

มาหาและอนุญาตให้เล่นการเมืองได้